เพราะว่าแม่อ้วนเนี่ยตกอูดหวิดคอหัก
คุณผู้ชมค่ะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่โอมาน
นะโหไปตกอู่อยู่ที่โอมานด้วย
ไม่ธรรมดานะอูดเนี่ยสูงเกือบสองเมตร
ตกลงมาขนาดนั้นแม่อ้วนเจ็บอยู่เหมือนกันนะคะ

ดีที่เอาหลังลงพื้นไงก็เลยได้แผลที่หลังมือมาแทน
แต่ก็หนักเอาเรื่องนะเพราะว่าหนังถลอกหมดเลย

ล่าสุดนี่แม่อ้วนมาโชว์แผลที่หลังมือให้บันเทิงไทยรัฐได้อัปเดตกัน
พร้อมกับเล่าเหตุการณ์ในวันนั้นให้ฟังนะว่า
คือตอนนั้นเนี่ยอูดที่นั่งเนี่ยจู่เขาก็ตกใจ

ทำเอาแม่อ้วนที่นั่งอยู่บนหลังเนี่ย
ลนตุ๊บลงมาจากความสูงเกือบสองเมตรเพราะอูดเขาสูงนะ

ใช่ค่ะแฟนนุ่มพี่หมอเห็นแม่อ้วนตกลงมาแบบนี้ตกใจมาก
รีบพาไปส่งโรงพยาบาลด่วนเลยค่ะ
ตอนนี้ผ่านมา๒๐วันแล้วแผลมันก็ดีขึ้นเรื่อย
ถือว่าเป็นการฟาดเคราะห์ที่แรงที่สุดในชีวิตแม่อ้วนว่าอย่างนี้นะค่ะ
ซึ่งก่อนบินไปโอมานเนี่ยมีหมอดูทักเป็นหมอดูที่สนิทกันด้วย
เขาบอกว่าแม่อ้วนแม่อ้วนมีเกณฑ์จะเสียเลือดเสียเนื้อนะ
เขางานเยอะก็ไม่มีเวลาไปแก้สักทีนึงอย่างไรก็แล้วแต่
พอกลับมาไทยหมอดูคนเดิมเขาก็แนะนำแม่อ้วน
ทุกวันอาทิตย์กลางเดือนจะเสริมดวงให้ปังกว่าเดิม

เพราะอะไรตอนนี้โอ้โหงานแม่อ้วนไหลมา
เทมาไม่หยุดเลยล่ะจ้า
ในชีวิตไม่เคยเจ็บตัวขนาดนี้
เพราะว่าตรงนี้คือเนื้อมันหลุดไปเลย

หนังเนี่ยหลุดไปเลยแบบว่าเข้าลึกมาก
ก็ฟาดเคาะนะอาจารย์น้องนวพรดูไว้นะ
ดูบอกว่าให้ระวังตัวเลยนะ
เพราะว่าจะเจ็บตัวเสียเลือดเสียเนื้อ
ให้ไปแก้เคล็ดโดยการไปบริจาคเลือด
หรือว่าทำบุญใหญ่แล้วยังไม่ได้ไปรู้ไหม

โดยการตักบาททุกวันอาทิตย์กลางเดือน

ก็จะแก้เคล็ดทำให้หน้าที่การงานไหลราบลื่น
แล้วเราก็ทำมาตลอดนะคือปลายปีเนี่ย
งานพรีเซนเตอร์ก็ต่อเยอะ
นี่คือตัวอย่างของการหมู่ที่ถูกวิธีนะ

ชีวิตมันยิ่งปังเงินไหลมางานเทมา